คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

สาวถูกรุมนะฮะก็ลุกขึ้นได้
ก็คว้ามีดในการไล่แทงกลุ่มคู่อลิ

ให้คุณผู้ชมได้ดูจังหวะที่มีการทะเลาะวิวาดกันนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ถูกแทงตายไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปอีกหนึ่งนะครับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะฮะ
ประมาณตีหนึ่งหน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
เห็นไหมครับว่าชุลมุนวุ่นวายกันนะครับ
นู่นคู่นู้นเป็นผู้ชายเสื้อสีเข้ม

และอีกฝั่งหนึ่งใกล้หลังรถเนี่ยนะคุณนะ
ระหว่างรถสองคันปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกกลุ่มผู้ชายกำลังผลักกำลังดันจนล้ม
และผู้หญิงเนี่ยฮะคุณมาเปิดรถคว้ามีดครับ
แล้วก็ทั้งฟันแล้วก็จ้วงแทงฝั่งคู่อริ
จนตายหนึ่งนี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เสื้อสีขาวเนี่ย
วิ่งไล่ตามไปนะวิ่งไล่ตามผู้ชายไป
แล้วก็ไปแทงจนตายคุณฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ทางตำรวจของสนหนองค้างพลูนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงด้วยอาวุธมีด

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยเพชรเกษมร้อยสิบสองทับหนึ่ง
แขวงหนองคล้างภูที่เขตหนองแขมกรุงเทพมนคร

พร้อมกับแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เข้ามาในซอยประมาณหกสิบเมตรนะครับ
ก็เป็นสารพระภูมิเป็นลานจอดรถของบ้านเล็กที่เจ็ด
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
พบศพของนายวิลาพลโพธิราชอายุสามสิบหกปีเป็นชาวลาว
สภาพนอนตะแคงขวาสวมเสื้อยืดคอกลม
กางเกงยีนสีน้ำเงินไม่สวมรองเท้า

ตรวจสอบพบบาดแผลถูกแทงที่ท้องด้านหลัง
แล้วก็หน้าอกซ้ายตัดคั่วหัวใจ

ก็คือนายสุริยะแพ่นเกี่ยวอายุยี่สิบหกปี
คนนี้ก็ถูกแทงที่ท้องด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ
จากการสอบถามนางสาวจิมหลีสุจิมงคล
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มเจ๊บุ๋มข้าวต้มโต้รุ่ง
ให้การว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมาด้วยกันสองคน
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็คนที่สวมเสื้อขาวทั้งคู่

ฝ่ายชายเดินเข้ามานั่งในร้านข้าวต้มคนเดียว
ส่วนฝ่ายหญิงที่ใส่เสื้อขาวนะฮะรออยู่ในรถ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมาด้วยกันสี่คน
ชายสามหญิงหนึ่งเดินเข้าร้านในเวลาไล่เลี่ยกัน
ไปประมาณสักยี่สิบนาที
ผู้หญิงเสื้อขาวซึ่งเป็นมือมีดเนี่ยนะฮะ
ที่อยู่ในรถออกมาตามแฟนก็คือผู้ชายเสื้อขาว

แต่ทีนี้ครับฝั่งโต๊ะตรงข้ามคุณมากันสี่คนชายสามหญิงหนึ่งใช่ไหม
ผู้หญิงในโต๊ะนั้นที่กลุ่มคนเยอะกว่าเนี่ย
ทุบใช้ขวดเบียร์นะคุณนะใช้ขวดเบียร์กระแทกทุบที่โต๊ะ
แล้วก็พูดประมาณว่าเฮ้ยตอนอยู่ที่ร้านก็ยืนเบียด
หนีมากินข้าวยังจะมาเจออะไรแบบนี้อีก
ก็คงรำคาญที่ แฟนคู่นี้ทะเลาะกันนะครับ
จากนั้นทั้งสองกลุ่มก็มีปากเสียงกัน
แล้วพากันออกไปเคลียร์นอกร้านริมถนนนะคุณนะ
ตามคลิปที่เห็นเลยยืนคุยกันประมาณสิบนาที
จนกระทั่งมีรถเก๋งคันสีขาวซึ่งเป็นลูกค้าคนอื่นเนี่ย
มาขอจอดตรงนั้นและจริงเหมือนถ้าเห็นในคลิปนะ

ถ้าเห็นในคลิปนะเหมือนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
จะแยกกันเพราะมีรถเก่งสีขาวมาจอดแล้วใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าฝ่ายกลุ่มผู้ชายที่มาเยอะกว่าเนี่ยฮะ
ผู้ชายสามคนเปิดฉากก่อนนะคุณนะ
มีการจับคู่ทะเลาะกัน
ผู้ชายเสื้อสีเข้มจับคู่กับผู้ชายเสื้อสีขาวชกกัน
ส่วนผู้ชายอีกสองคนกำลังรุมผู้หญิงคนใส่เสื้อสีขาวอยู่
แล้วทีนี้ก็เกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายฮะ
ผู้หญิงเสื้อสีขาวลุกขึ้นมาได้
หยิบมีดจากในรถนะคุณเห็นไหม
เธอเปิดประตูรถไปมาไปหยิบมีด
แล้วก็ไล่แทงกลุ่มคู่อริจนตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่งนะครับ
คนตายก็วิ่งหนีแล้วไปเสียชีวิตอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะครับ
นี่ฮะด้านของตำรวจนะบอกว่าเบื้องต้น
จะต้องนำตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
คนที่รอดชีวิตมาได้นะครับทั้งที่เป็นชายและเป็นหญิง
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้หญิงเสื้อขาวเป็นคนก่อเหตุเป็นมือมีด
แทงคนตายแล้วแทงคนเจ็บเนี่ยต้องตามจับกลุ่มมาให้ได้นะครับ
ทางตำรวจบอกว่าจะต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปคุณ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ประทึกเลยนะครับ
ตัวผู้หญิงเสื้อขาวลุกขึ้นมาได้เท่านั้นแหละ
คว้ามีดจากในรถไล่แทงผู้ชายตายไปหนึ่งเจ็บหนึ่งเลยนะฮะ ค่ะ